ตกลงสาวอ่างทองสาเหตุการเสียชีวิตเป็นยังไง
ที่เขาอายัดศพไปนะครับผลออกมาแล้วเบื้องต้นนะฮะ
ทางสาธารณสุขบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนครับ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนำศพของนางสาวอมรรัฐแพร่เขียว
หรือว่าคุณเมย์อายุยี่สิบสามปี
ส่งคืนให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองกลางแล้วนะครับ
ที่ตำบลราศดรพัฒนาอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
หลังจากอายัดศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริง
หลังจากญาติญาติเนี่ยสงสัยว่าคุณเม

โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน

แล้วเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่จังหวัดปฐุมธานี
วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนแล้วเธอก็มาเสียชีวิต
ในวันถัดมาคือ ยี่สิบสาม เมษายน
นายปรีชาพวงทองเป็นน้าชายของคุณเมย์เล่าบอกว่า
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งสาเหตุที่หลานสาวเสียชีวิต
ว่าไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แต่ไปพบว่ามีเลือดออกในสมอง

จะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
ญาติได้ตั้งศพของคุณเมย์นะครับ
สวดอภิษฐรรมเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วเช้าวันนี้นะครับจะทำบุญ

ขณะที่นายแพทย์ทวีทรัพย์ศิระประภาสิรินะครับ
นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิของกรมควบคุมโรคระบุว่า

เชี่ยวชาญมีความเห็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าอาการปวดศีรษะรุนแรงและการมีท่าทางแปลก
เกิดขึ้นหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไป สามสิบ นาที
หากเกิดจากวัคซีนจะใช้เวลามากกว่าสี่วัน
แต่คุณเมย์เกิดอาการนะหนึ่งวันหลังจากฉีดวัคซีน
ดังนั้นการเสียชีวิตไม่น่าจะเกี่ยวกับวัคซีนครับ
ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งนะฮะอสมครับคุณผู้ชม

นางกัญญาถนอมมิตรเมื่อวานวันก่อนที่บอกอะไรนะ
โอ้ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันยอมตายเพราะโควิดดีกว่า
ร้องไห้เลยเออร้องไห้เลยนะครับ
ที่ท่านอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ย
ฉีดซีโนแวคไปเมื่อสิบเก้าเมษายนเนี่ย
แขนขาอ่อนแรงเหนื่อยหอบนะฮะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับคุณหมอชัยสิทธิ์เทพชาตรี
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองนะฮะ
แล้วก็ทีมแพทย์เข้าเยี่ยมนางกัญญานี่แหละ
นี่แหละครับท่านผู้อาวุโสท่านนี้
คุณป้ากัญญาบอกเป็นปกติดีแล้ว
ชูสองนิ้วโชว์ด้วยนี่เห็นไหมนะครับ

หาสาเหตุต่อไปนะครับไม่ได้ทิ้งไม่ได้คว่างนะฮะ
คือเรื่องของวัคซีนนะคุณผู้ชมครับคือแบบนี้
เมื่อวานนี้คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาท่านออกมามาพูดกับประชาชนเลย
คือทางการแพทย์ต้องยอมรับว่ามันเป็นทางเลือกทางรอด
ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโลกในขณะนี้ ซึ่งนะครับ
รัฐบาลก็จะเดินหน้าหาวัคซีนแล้วก็ฉีดให้คนไทยให้มากที่สุด
ท่านขอให้มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยครับ